ชาดำมาขอแก้มือ บี เอ็ม ครับผม

ฉันแพ้ทางคน
เจอ มันเอาแต่เพลอไม่กินไม่นอน
ไม่มีใคร ไม่เหลือใจสิ่งที่ควร

ชาดำหันไปหาพ่อบอกว่าพ่อเรียกแก๊ปให้หน่อย
จะเป็นจุดดูแลกของเค้ากู
ได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของที

วนสองทีมที่ตั้งใจจะมา
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

จากที่เป็นผู้ตามอยู่ในรอบที่หนึ่ง
กลับพลิกเกมขึ้นมานำได้สำเร็จในรอบที่สอง
และยังคงชนะในยกล่าสุด
จากการร้องของน้องออกัส
ผู้ที่ชนะทุกครั้งที่แข่ง
ทำให้ตอนนี้ทีมลูกไม้หลากสี
มีความกดดันเพิ่มขึ้น

รีบส่งกำลังใจมาเชียร์กันด้วยนะครับใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่า

ร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่าเสียงดีมีความสามารถนะครับ
แล้วก็มีความดีในจิตใจของพวกเขา
เขาจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของเขา

ก็จะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปสูงถึง
แสนบาท

ก็ยังได้เงินทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปอีกถึง

แล้วก็เชียร์เด็กน้อยด้วยเพราะเขามาทำเพื่อบ้านเกิดนะครับ

เหมือนกับที่ท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
ก็ร่วมกันเป็นกำลังใจและให้การสนับสนุนเด็กน้อยอยู่

พี่หอยอาจารย์เจนพบแล้วก็พี่ฝนครับ

คะแนนของเด็กทั้งสองทีมนะฮะ
ตอนนี้สลิดน้อยสามซ่านำไปแล้วเหมือนกัน
จากที่ตามเขาอยู่แท้
ในวันนี้สลิดน้อยสามซ่ามีคะแนนสะสมอยู่ที่

ส่วนลูกไม้หลากสีก็คงต้องรีบทำคะแนนหน่อยนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้มีคะแนนอยู่ในมือนะครับ

รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า

ได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
ร้องได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
ในครั้งที่แล้วนะครับสองคนนี้นะครับ

น้องชาดำนะครับแพ้น้องบีเอ็มนะครับ
ซึ่งนัดนี้ในยกนี้นะครับผม
จะเป็นนัดที่ล้างตานะครับผม
ชาดำจะมาขอแก้มือน้องบีเอ็ม

ผมไม่แน่ใจหรอกครับว่าผมจะชนะเขาได้ไหมแต่ผมจะพยายามครับ
อ่าทั้งสองพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมลุยไปเลยครับ พร้อมครับ เย้ เออ พี่แต๊ก ยกที่สองแล้วนะครับ ครับผม
เวทีแห่งนี้ ชาดำมาขอแก้มือ บี เอ็ม ครับ
นี้จะมาล้างตาใช่ไหม อย่าว่าแต่ล้างตาเลยครับผมอาบน้ำเลย
ครับ แล้วเอาน้ำยาล้างตามาหรือเปล่าครับ ไม่เอามาครับ อ้าวนี่จริงจังซะงั้นเลย แนวเพลงแล้วลูกเป็นยังไง
ป๊อปดีว่าปะทะป๊อปร็อกครับผม

แต่บางคนทางบ้านนะครับสงสัยนะครับว่า

มันคือร้องเด็กคนนึงหรือว่าใครก็ได้มาร้อง
ร้องแบบร้องไม่มีที่ติร้องดี
ก็เลยบอกว่า ดีว่ะ
ดีว่ะ

อ๋อ ไม่รู้ตัวซะงั้นนึกว่าดีเยี่ยม

ครับผมครับ แล้วเจอกันนะแซคนะบ๊ายบาย รอบที่สามยกที่
เอาละพี่ฝนจ๋า จ๋า
พี่ฝนอธิบายสักนิดได้ไหมคำว่าดีว่า
คำว่าดีว่าก็เหมือนกับว่านักร้องที่

ใช่เสียงคืออันดับหนึ่งเลย
ฟังปุ๊บนี่คือสุดยอด

เสียงเขาเนี่ยมี

พ่อเนาะ อืม ตัวโน้ต อยู่ ในเสียงโดยที่

นี่ก็คือคำอธิบายคำว่าดีว่านะฮะ

นะครับ

เพราะฉะนั้นขอเชิญน้องชาดำเย็น

น้องชาดำขึ้นที่เลยครับลูก

กวาดรางวัลมาไม่ใช่น้อยเลยนะ
มีรางวัลอะไรบ้างลูกที่หนูภาคภูมิใจที่ได้มา
เออรางวัลที่หนูภูมิใจมากที่สุดอะครับ

ไปแข่งถ้วยพระราชทานครับ อ๋อ

อ๋อพี่ปูได้ เออเว้ย

และความสามารถพิเศษของลูกก็คือ
โอเปร่าเพราะฉะนั้นสักนิดนึงสองท่านยังไม่ได้ยิน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นบอกว่านะ
ไม่ใช่แค่โอเปร่าสากลเท่านั้น

อกจากภาราเข้าเดิน ดง
ชอบตอนกิ้งก่ากิ้งกือที่สุดแล้วล่ะ
พี่ฝนมีตัวใหม่ ตัวไหนจ๊ะ

แล้วมันจะ ทำไงดี เรา สามารถเป็นตัวของตัวเองได้

ผมเปลี่ยนเป็นอึ่งอ่างคางคกได้ไหม ได้ได้ได้

อึ้งอ่างข้างคกอึ้งอ่างข้างคกอึ้งอ่างข้างคกอึ้งอ่างข้างคกอึ้งอ่างข้างคก ได้ เนาะการแหล่นี่ก็คือศาสตร์ชั้นสูงเหมือนกันนะครับแต่วันนี้หนูจะมาในบทเพลง

ครับ ไม่มีใคร
เป็นเพลงของพี่ตู่นันทิ
ดาไม่มีใครจาก บี เอ็ม
งขวาง และทุกข์ทน
สับสน จนไร้จุดหมาย
ไม่มีคน
ไม่มีใคร
เหลือทิ้งไว้ เพียงแต่ความหลัง กับชีวิต ที่อ้างว้า

ไว้เสียสวยงามแต่แล้วมันก็ผ่านไป
ผ่านไปเหมือนสายลมที่ไร้ร่องรอย
ไม่มีใครไม่เหลือใคร
สิ่งที่คว้าไปมันกลับเลื่อนลอย
ได้แต่รอคอยคนที่จากไป
นั่งมองเงามองอย่างเหงาใจ
ก็ไม่รู้ว่านานอีกเท่าไหร ว่า
สิ่งที่เสียไป จะกลับมา
แน่แน่รู้เหรอแน่แน่รู้
No, no.
เจอ

No more.

แน่แน่รู้เหรอ
Ooh,

แน่แน่รู้เหรอ

Do.

แน่แน่รู้เหรอ

แน่แน่รู้เหรอ

แน่แน่รู้เหรอ

สิ่งที่

อาจ

แน่แน่รู้เหรอ
ตลอด
กาล ตลอดกาล โอ้โห
โหพอคุณขนลุกขนพองกันเลยทีเดียวเชียว

ชาดำหันไปหาพ่อบอกว่าพ่อเรียกแก๊ปให้หน่อย
คือเด็กคนนี้มันเกินเกินอายุเท่าไหร่นะ

ขวบเนี่ยเป็นนักร้องที่มีเทคนิคแพรวๆจริงๆ
ผมจำเนื้อร้องไม่ได้เลย
ผมว่าเขาสามารถเกินเด็กครับขอบคุณฮะ

บีเอ็มเนี่ยสักวันหนึ่งไม่จำเป็นต้องร้องเพลงไทยด้วยซ้ำไปลูก

หนูอาจจะเป็นนักร้องที่เป็นนักร้องคนไทย

ที่ร้องเพลงสากลได้ติดระดับโลก

ก็ดูจากผลงานแล้ว
คือพี่ฝนทึ่งในทุกคำ
ที่บีเอ็มเปล่งออกมานะลูกนะ
พี่ฝนฟังบีเอ็มร้องลูกทุ่งแล้ว
บอกตรงยังไม่ดีเท่าตรงนี้

อันนี้มันใช่มันใช่บีเอ็มมาก

ทำจิตกันดีนะครับในวันนี้

ฟังพี่บีเอ็มร้องไปแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ

ร้องได้ดีมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะเสียงสูงนะคะ
สูงปี๊ดเหมือนเข็มเลยค่ะ
อยู่ข้างบนยอดปราสาทเลย ค่ะ โอ้โห

ไม่เป็นไรเพราะว่าชาดำเนี่ยต้องพยายามสุดตัวอยู่แล้ว
แล้วถ้ากรรมการให้พี่ บี เอ็ม ชนะก็ไม่เป็นไร
เพราะพวกเรามีคะแนนนำอยู่
แล้วพวกเราก็อยากแบ่งคะแนนให้ทีมลูกไม้หลากสีด้วยค่ะ

ในช่วงหน้านะครับผมไปเอาใจช่วยชาดำกันครับผม
วู้
น้องบีเอ็มผู้มีเสียงสูงและกว้าง
ร้องเพลงของเจ้าแม่ดีว่า
พี่ตู่นันทิดาได้อย่างยอดเยี่ยม
น่าจะทำให้ชาดำหวั่นใจไม่ใช่น้อย
ช่วงหน้ามาเอาใจเชียร์น้องชาดำกันด้วยนะครับ

เลยว่าชายดำนั้น เล่นอะไรเป็นครับ

อาคูเลเล่ครับ

จริงแล้วเป็นความฝันของชาดำด้วยใช่ไหมลูก

ฝันว่าอยากร้องอูคูเลเล่กับพี่หอยครับ โอ้ นี่ เฮ้ย อุ้ยเขินรีบรับรีบ

ไม่เป็นไรลูกรีบ ความสามารถอาจจะยังไม่ถึงอะครับ

ไม่ต้องเดานะฮะว่าเพลงอะไรเพราะมีเพลงเดียวจริงๆ เออ เอาเป็น

ซ่าไหมฮะ ร้องเถอะครับผม ครับผม
ใครใครสักคนที่เป็นของเรา
เมื่อไรจะมีใครใครสักคนนะที่รักเรา
เท่านี้ที่ต้องการขอเกินไปตรงไหน
เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เคียงข้างเรา
แค่อยากจะมีคนที่ทำให้ใจไม่ต้องเหงา
ไม่รู้ต้องเมื่อไรเหมือนมันยังห่างไกล ผมยังร้องไม่
เก่งเท่าไหร่อะครับ ต้องขอโทษด้วย อะไรนะ ทำไมตอนไม่ร้อง หล่อเลยอะ หล่อเลย ไม่หล่อเลย ครับผม ชื่น ใจเนาะชื่นใจเลยเนาะพี่ หอย น่ารักเนาะ ขอบคุณพี่หอยมากครับ เหรอครับ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอกอดที อ๋ อ เล่นเล่นดีน่ารักน่ารัก อืม

เป็นยังไงลูกภูมิใจไหมภูมิใจไหม

เพราะว่ามันจะเป็นภาพบันทึกประวัติศาสตร์เอาไว้นะลูกว่าครั้งหนึ่ง

ซึ่งเป็นต้นฉบับถ้าวันข้างหน้าเขาไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว

คุณเอฮะอันนั้นมันเป็นเรื่องอนาคตอย่าเพิ่งพูดถึงมันเลย

แข่งกันเลยดีกว่าวันนี้ชาดำมาในบทเพลงอะไรครับลูก

แพ้ทางนะครับจากน้องชาดา
ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน
ทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา
อยู่แล้ว
เธอมีเวทมนต์
รู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน

เจอ มันเอาแต่เผลอไม่กินไม่นอน
อยากบอกเธอสักครั้ง
รอเธอในขอวอน

ใจฉันกำลังละลาย
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ
เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว
อยากจะให้นางฟ้าเอ็นดูมาวัดสักตัว
ก็ไม่กล้าเอ่ยออกไป
เหมือนจะมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อน

เธอว่าใครเดือดร้อน
ฉันแพ้ทางคน
เธอ ไม่เอาจะเผลอไม่กินไม่นอน
อยากบอกเธอสักครั้ง
เพราะเธอได้ขอวอน

ใจฉันกำลังละลาย

เอาไงกันดีล่ะกับความรัก
เธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้
เต็มเต็มพูดตรงตรง
ใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอ
พอเจอจริงๆได้แต่ยืนงง ให้ทำยังไง
ใจมันถึงตกหลงรักเธอจริงๆฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ คงเอาแต่เผลอไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอน
หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ ขอเสียงหน่อยค่ะ

ร้องไปเต้นไปเลยเต้นไปทุกทุกคำพูดที่ที่เต้นเลย
แล้วก็ทำได้แค่อย่างเดียวนะ
ชาดำบริหารลมหายใจดีๆ ออกกำลังกายเยอะ ใช่
พอออกกำลังกายเยอะเราจะมีการแบ่งลมหายใจที่ดีแล้วพอมัน smooth ด้วยกับท่าเต้น
ที่น้องเป็นอยู่แล้ว มันจะ perfect

กรอบของพลังเสียงหรือน้ำเสียง
หรือว่าอะไรอย่างนี้มันมีกรอบของมันอยู่
แต่เสน่ห์มันไม่มีกรอบลูก

อย่างไรถึงจะมีเสน่ห์น้อย

คำว่าเสน่ห์เนี่ยมีล้นเลย

พี่ฝนแพ้ทางชาดำแล้วแหละ
ขอบคุณพี่ฝนครับ พ่อ จ้า
คุณปู่แพ้ทางคุณหลานนี่ไหมเนี่ย

ชาดำเป็นหมาวัดที่น่ารักที่สุด

เขาไม่เลือกคนเสียงดี

และในระดับประเทศเนี่ยที่เขานั่งอยู่ข้างๆ
หลงรักแพ้ทาง
ถ้าชาดำอยากเป็นศิลปิน
จริงๆไม่ได้เป็นเพียงแค่นักร้องเฉย
ชาดำจงรักษาสิ่งที่ชาดำมีอยู่ตลอดไป

ได้ฟังชาดำร้องไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ

ทั้งร้องทั้งเต้นได้เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ
กรรมการจะชอบน้องชายดำที่น่ารักน่ารัก
หรือน้อง บี เอ็ม ที่สายทรงพลังครับพี่แซค
กลุ้มใจไหมครับ กรรมการอุกอังเอาวะครับ
น้องชาดำทิ้งความกดดันไว้ข้างหลัง
ใช้เสน่ห์ที่มีโชว์เพลงป๊อปร็อกสบายได้แบบลงตัว
ไม่รู้ว่ากรรมการจะชอบโชว์ของใครจนอดใจเทคะแนนไม่ได้
ช่วงหน้ารู้ผลกันครับ
ทีมที่ชนะ คือทีม
ไม่มีใคร ไม่เหลือใคร สิ่งที่ควร ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพลอไม่กินไม่นอน
ที่สองนี้นะครับไม่รู้ว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
แซคเป็นยังไงบ้างลูก
ชอบแบบมวยเชิงลีลาแบบพริ้ว
ก็ต้องแบบน้องชาดำนะครับ
แต่สำหรับผมนะครับชอบทั้งสองคนครับ
เพราะว่าทั้งสองคนทำได้ดีแล้วก็ทำได้เยี่ยมมากครับ

และในรอบที่สามยกที่สองนี้นะครับ
จะมีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเกิดขึ้นหรือไม่
ถ้ามีการใช้เกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าได้สี่คะแนนไปเลย
ทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะไปเลยนะครับในยกนี้นะครับ

รอบที่สองยกที่สาม
ทีมที่ชนะคือทีม
ลูกไม้หลากสีเป็นฝ่ายชนะครับ
และคะแนนสะสมของทีมลูกไม้หลากสี

ตอนนี้มีแปดคะแนน
ห่างกันแค่สองคะแนนเองเพราะสลิดน้อยสามซ่า
มีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบคะแนนครับ
เรามาติดตามและเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะครับ
ในยกหน้าร้องได้ยกกำลังซ่า
รอบที่สามในยกที่สองก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม

ที่สามารถทำคะแนนตีตื้นให้กับทีมลูกไม้หลากสีได้แล้ว
ถึงผมจะแพ้แต่ผมก็ชนะใจพี่ฝนได้แล้วครับ
ผมก็มีความสุขมากแล้ว

เพราะว่าการเดินทางการแข่งขันยังไม่ถึงจุดสิ้นสุด

ใช่
ทีมสลิดน้อยสามซ่ายังคงมีคะแนนสะสมนำไปก่อน
ในยกหน้าทีมลูกไม้หลากสีจะใช้กลยุทธ์ใดมาสู้
ต้องมาดูกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
ซินขอไปด้วยนะคะ ซินอยากเข้าวัง
แกต้องต้องทำงานบ้านเยอะแยะมากมายแต่ถ้าแกออก
ไปเนี่ยใครจะมาทำงานบ้านให้ฉันแล้วก็ลูกสาวของฉันทั้งสองแม่
ก็หมดเลยจุดโทษ สิ่งวัน แม่
ได้
มาเจอน้องแก้มสุดสวย

ผิวพรรณก็มวยกำลังดี
หอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ
คิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ
ผู้หญิงอะไรยิ่งมองยิ่งมีเสน่